ถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่กรณีอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอลี้ภัยทางการเมือง
นายกเองก็บอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องนี้ล่ะขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ละกันเพราะว่ามีหน้าที่ต้องบริหารบ้านเมือง
ไปดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันก่อน
นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าวที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปต่างประเทศไปที่อังกฤษ
และอยู่ระหว่างติดต่อขอลีภัยทางการเมือง
ทางกระทรวงการต่างประเทศทราบข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการอยู่ก่อนแล้วนะคะ
ว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางไปอังกฤษ
ส่วนจะขอลีภัยทางการเมืองหรือเปล่าเป็นเรื่องส่วนตัว
โดยต้องไปดูว่าเข้าข่ายหลักเกณฑ์การขอลีภัยยังไงบ้าง
นายกรัฐมนตรีเองก็บอกเลยว่าไม่ได้สนใจหรือให้ความสำคัญกับเรื่องการขอลีภัย
เนื่องจากมีหน้าที่รับผิดชอบต่อบ้านเมืองในการรักษากฎหมาย
และติดตามจับกลุ่มตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายไทยและกฎหมายระหว่างประเทศ
จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว

ส่วนทางด้านอธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษ กระทรวง การต่าง ประเทศ ใช้คำว่า รำลึกดีกว่า รำลึก
นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์
บอกว่าได้รับหนังสือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้เพิกถอนพาสปอร์ตนางสาวยิ่งลักษณ์แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการ

และว่าด้วยการยกเลิกหนังสือเดินทาง
รวมถึงบอกว่าเมื่อได้รับแจ้งว่า
ผู้ซึ่งกำลังรับโทษในคดีอาญา
หรืออยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว

ซึ่งสารพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ
เห็นว่าไม่ควรจะออกหนังสือเดินทางให้
เป็นการดำเนินการเช่นเดียวกับกรณีอื่น

คือรับทราบเรื่องแล้วล่ะก็กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาไป
ตามข้อกฎหมายแล้วก็ขั้นตอนต่าง